สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ไทยรัฐเจาะประเด็นทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะคะ
วันพฤหัสบดีที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ
คุณผู้ชมพบกับดิฉันจุธารัตน์เอี่ยมอำพันธ์พร้อมด้วยทีมข่าวเช่นเคยนะคะ
เราเจอกันเป็นประจำช่วงประมาณห้าทุ่มครึ่งของวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ
สำหรับประเด็นแรกในไทยรัฐเจาะประเด็นวันนี้นะคะ
ไปดูเรื่องของเหตุแทงกันที่หน้าร้านอาหารตามสั่งที่จังหวัดระนอง
เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายนะคะ
ซึ่งก็เป็นขาใหญ่ในพื้นที่โดยภาพวงจรปิดเนี่ย
สามารถบันทึกวินาทีก่อนเกิดเหตุเอาไว้ได้
พบว่าผู้ตายเนี่ยนะคะได้เดินเข้าไปพูดคุยกับคนก่อเหตุ
แถมยังมีการส่งเหล้าให้ดื่มด้วยก่อนที่จะเกิดเหตุแทงกัน
ติดตามรายละเอียดจากรายงานเลยค่ะ
ผู้ตายเดินถือขวดเหล้าเข้ามา ด้านหลัง มาทักทายกัน นั่งคุย
กล้องวงจรปิดในร้านอาหารตามสั่งแห่งหนึ่ง
ใกล้แยกตลาดระนองธานีอำเภอเมืองจังหวัดระนอง
บันทึกภาพขณะนายสายันศรีเทพอายุ สี่สิบเอ็ด ปี
นั่งรอข้าวอยู่ในร้านอาหารตามสั่ง
จากนั้นนายอดีศรเสือวิเศษอายุ สามสิบเก้า ปี
หรือเสือราชกรูดอาชีพช่างก่อสร้าง
เดินมาพูดคุยแล้วส่งขวดเหล้าให้

นายสายันได้ก่อเหตุแทงนายอดีศร

หลังตำรวจไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิด
จุดใกล้เคียงพบมีกล้องของบริษัททัวร์

ไว้ได้ ซึ่งนายสายัน

ขณะที่ตำรวจเข้าไปรวบตัว
ขณะที่พันธ์ตำรวจเอกพรพรมจักษุรักษ์
ผู้กำกับการสพเมืองระนอง

ระหว่างนั่งรอในเสือก็เดินมาขู่

พอจะกลับบ้านผู้ตายยังเดินมาชกต่อย
ตอนนั้นตัวเองสู้ไม่ได้เพราะประสบอุบัติเหตุมา
ขาบาดเจ็บจึงเอามีดมาแทง

หยุดทำร้ายเท่านั้นไม่ได้ตั้งใจจะเอาให้ตาย

กันกับคนเดิม เห็นเขาว่าคน ตอนที่ไม่เมาอะดีแต่พอเมาแล้วคนละคนเลยเพื่อนเพื่อนเขาก็
กล้ากินเหล้าด้วยกัน

เลี้ยงข้าวตังทอนก็

ขณะที่พี่สาวแท้ของนายอดีศร

เพราะทางครอบครัวยากจนไม่มีเงิน

เข้าร่วมพิธีทางศาสนาพุทธได้

จากผู้ก่อเหตุนั้นเธอเชื่อว่าเป็นไปไม่ได้
เพราะน้องชายเพิ่งรับเงินค่าแรงจากค่าทำงานก่อสร้าง
เป็นไปไม่ได้ที่น้องจะมาขอเงินคนอื่น
รู้สึกเสียใจที่น้องชายถูกวิจารณ์แบบนี้
มันโหดเกินไปอะน้องโหดเยี่ยมเกินไป
ถึงกับต้องฆ่ากันเลยเหรอใช่ไหม

ทำไมต้องมาฆ่ากันแบบนี้ใช่ไหม
แต่ไม่เชื่อแน่นอนว่าถ้าเขาเมาแล้วเขาจะไปขอใคร
พี่ไม่เชื่อเพราะว่ามันมีตังค์มันมีเงินมาไง
มันไปทำงานที่สุราชมันบอกว่าพี่มามาขนของด้วยพรุ่งนี้
ผมอะเพราะว่าต้องมารายงานตัว
แล้วก็รายงานตัวเสร็จผมก็จะขึ้นไปทำงานที่สุราช
พี่กลับมาเอาของของมันด้วยที่บ้านเช่า
แล้วพี่ว่าพรุ่งนี้พี่ก็จะไปเอาพอตกกลางคืนมันก็เสียนี่แหละ
ไม่คิดว่าโทรสายกันสายนั้นจะเป็นสายสุดท้าย จ้ะพี่ไม่
ไม่คิดเลยว่าจะเป็นสายสุดท้าย

น้องชายเคยถูกจำคุกในคดีทะเลาะวิวาท
หลังไปทะเลาะกับชาวบ้านคู่กรณีมีสิบคน

ตอนนั้นเขาป้องกันตัวโดยใช้ขวานฟันคู่กรณีจนบาดเจ็บ
เช่นเดียวกับญาติอีกคนก็ไม่เชื่อว่าในเสือ
จะไปขอเงินคนอื่นเพราะเธอยังไปรับเงินจากตำรวจ
หลังพบอยู่ในกระเป๋ากางเกงของในเสือ
เขาอะเบิกเบิกจากที่ทำงานมาสอง
พันบาทค่ะ แต่เงินที่เหลือติดตัวของพี่ชายคือ หนึ่งพันสองร้อย
พี่เราไปขอเงินตอนแรกเราเชื่อไหม
ตอนที่ยังไม่เห็นเงิน หนึ่งพันสองร้อย บาท ก็

เพราะว่าแกเป็นคนใจกว้างแบบ
พอมีเงินปุ๊บก็แบบกับลูกกับหลานอะไรอย่างนี้ค่ะ

ส่วนที่มาของคำว่าเสือราชกรูดนั้น
ก็เพราะว่าเจ้าตัวมีชื่อเล่นว่าเสือ

เพื่อนๆจึงเรียกว่าเสือราชกรูด
ไม่ใช่นักเลงหรือขาใหญ่อะไร
ก็เป็นคนทำงานก่อสร้างหาเช้ากินค่ำปกติ
ส่วนนิสัยใจคอญาติพี่น้องบอกว่าเป็นคนใจถึง
ถ้ามีเงินจะชอบให้ญาติพี่น้อง

และเคยจำคุกข้อหาทะเลาะวิวาส

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน